พอมีเรื่องของสถานบันเทิงแบบนี้อย่างที่บอกไป

กรทมสี่ร้อยกว่าแห่งเนี่ยมีประมาณสักเท่าไหร่นะ

แต่ว่าคุณผู้ชมช่วงเย็นเมื่อวานนี้

อะไรอะ ตรงไหนอะ ซอยรัชดาสามสิบหกใช่ไหม อ่านี่ อ๋ออ่าอ่าเสใหญ่

ครับนำมาโดยพลตำรวจเอกอดิตงามจิตสุขศรีเนี่ย

ไปตรวจสอบสถานบันเทิงในซอยรัชดา

เข้าไปดูร้านเหล้าย่านจตุจักร

ก็ผ่านตามเกณฑ์มาตรฐานที่กำหนดไว้นะ
แต่แต่แต่ยังมีบางร้านต้องแก้ไขเรื่องทางหนีไฟ

แล้วก็ยังขาดป้ายแสดงทางหนีไฟด้วย

กำชับเลยให้เร่งแก้ไขภายในเจ็ดวัน

จะไปจบที่วันจันทร์หน้า สิบห้า สิงหาคม

มีร้านอาหารที่ประกอบธุรกิจคล้ายสถานบันเทิงสี่สิบหกแห่ง

กี่แห่งรู้ไหมพี่ปุ้ย สิบเอ็ดแห่ง กี่แห่งคะ

เออ ยิ้มแห้งด้วย ยิ้มแห้งด้วย
ถูกต้อง สิบเอ็ด แห่ง ปรับปรุงแล้ว สิบเจ็ด แห่ง
ยังเหลืออีกสิบแปดแห่งต้องเร่งแก้ไขครับ
บางร้านมีการดัดแปลงจากอาคารพาณิชย
ซึ่งโครงสร้างอาคารไม่ได้มาตรฐาน

และไม่มีอุปกรณ์ระงับเหตุอัคคีภัยด้วย

คือมีแหละอุปกรณ์ระงับอัคคีภัยเนี่ยมีแล้วนะ

บางอันก็เสื่อมสภาพบ้างไม่สามารถใช้งานได้

ทุกอย่างมีเนี่ยมีไว้พร้อมใช้
ไม่ได้มีแค่พร้อมหลอกตาตอนเจ้าหน้าที่ไปตรวจเท่านั้น

ตรวจให้ละเอียดด้วยว่าอุปกรณ์พร้อมใช้จริงหรือเปล่า

ส่งหนังสือไปเตือนให้ปรับปรุงเพิ่มเติมแล้วนะ
สำหรับร้านที่อุปกรณ์ยังไม่พร้อมเท่าไหร่
จากเรื่องตรวจผับครับมาดูคนนี้ฮะ
คุณปุ๋ยพรทิพย์นาคฮิรันกนกครับ
อ่า เขา speak English กับคุณชัชชาติ
ใช่แล้วฮะชื่อปัจจุบันคือคุณพรทิพย์นาคฮิรันกนกไซมอน

เมื่อวานนี้คุณปุ๋ยในฐานะผู้ก่อตั้ง
และประธานมูลนิธิแองเจอร์วิงส์เข้าพบผู้ว่าชัดชาติครับ

คุยกันเรื่องการลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา
แล้วก็ จะหาแนวทางสนับสนุนทุน โอ้ดี เลยอะ
ให้กับครูในสังกัดกรทมพี่ปุ้ย
ได้มีโอกาสไปเรียนต่อต่างประเทศครับ
เพื่อจะได้ให้ครูเหล่านั้นนำความรู้นำทักษะจากเมืองนอก
กลับมาพัฒนาหลักสูตรและพัฒนาการศึกษาให้กับเด็กๆโอ้
ฐานคิดที่เยี่ยมยอดมาก
โอ้โหนี่แหละสำคัญเลยสำหรับครูในสังกัดกทมนะ

พี่ปุ๋ยนี่ผ่านไปกี่ปีก็ยังสวย สวยสวยมาก

พี่ปุ๋ยกับพี่ปุ้ยนี่ก็ระดับเดียวกัน
กันนะฮะ ขอบคุณนะคะดอม โหสวยมากเลยอะ เปลี่ยนเลยเนาะ
นี่เหมือนหันไปส่องกระจกเนี่ยใช่เลยอะ
เขาสวย ใจดีเอาคุณผู้ชมครับ